เพราะว่าในละครเนี่ยคือเบลได้ทำอาหารค่อนข้างเยอะ
ค่ะค่ะกะทิขวดเรียวไทยก็เลยเหมือนเห็นตรงนี้

ทิขวดคือมิติใหม่ของกะทิจริงๆอะค่ะ เออ

กลัวเองไหมทั้งคู่ยังไงบ้าง ต้องบอกตรงๆ
ว่าไม่บ่อยเลยค่ะเพราะว่าเบลรู้สึกว่า

ขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ พอคือมีกะทิขวดเรียวไทยเข้ามารู้สึกว่า มันง่ายขึ้น ทุกอย่างมันเหมือนย่อขั้นตอนเข้ามาอยู่ในขวดเดียวอะค่ะ แค่เทก็เสร็จเลยอร่อยทำได้ทั้ง คาวทั้งหวานง่ายมาก อืมอืม อะพี่หมื่นล่ะคะสำหรับเราพอมีกะทิแบบก็
ก็ดีนะครับแต่ผมเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ทำอาหารอยู่แล้วแต่คือแม่เนี่ยทำ
ก็ได้อันนี้ส่งไปเพราะว่าแม่เขาไปทำบุญบ่อย
เขาก็จะเอากะทิเนี่ยไปที่ครัวที่ปฏิบัติธรรมด้วยอะไรเงี้ยครับ
ได้สะดวกด้วยนะครับก็ก็ดีครับก็เหมือนกับทางเรียวไทย
แล้วก็เหมือนจะส่งกะทิมาให้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีครับ
รสชาติมันเปลี่ยนไปไหมจากที่ขวดกับที่ ก็
มันเหมือนกับว่ายกชิมได้เลยนะ คือหมายถึงว่าดื่มก็คือแบบไม่ได้
ไม่ได้แบบเป็นกะทิอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนผสมมันมีความหวานมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อร่อยนะครับคือเทแล้วสามารถกินได้เลย
อันนี้ถือเป็นพรีเซนเตอร์ตัวสุดท้ายหรือยังคะสำหรับคู่นี้

ไม่มี สุดท้าย เราจะไม่ยอม ไม่มีสิ้นสุดเหรอ

ยังว่างอยู่อีกหลายตัวนะคะ เออแสดง
ก็คือตอนนี้ความจริงแล้วก็ยังไม่มีแหละเนาะ
เบลก็ อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนมี เปิดร้าน
อ๋อคือคือมีถ่ายอะมีแน่นอนอยู่แล้วคือมันมี โปรเจกต์อยู่แล้ว ค่ะ ใช่ ค่ะ เออ ใช่ ใช่ ใช่

อะ อะ เอายังไงเอาประเด็นของ

พี่โป๊ปล่าสุดที่โดนตัดต่อภาพ
เห็นแล้วเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ ทำอะไรอะ

เกินเหตุเลยไปไหมเออเล่นกันขนาด ก็ไม่ไม่เกินเหตุหรอกก็เขา
มันเป็นรูปเราจริงแหละแต่ท่อนล่างอะไม่ใช่ เออประมาณนั้น อ่า
ครับก็ก็ดูแล้วก็

ก็มือเขาไปห้ามมือเขาไม่ได้หรอก

ไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยประมาณนั้น

อาจจะแบบ เออ เดี๋ยวอาจจะมีคนอื่นทำ ต่อทำเพิ่ม เติม กฎหมายมันแรง แล้วเดี๋ยวนี้คือเรื่องเออ ก็ จ

ไม่รู้สิไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน โกรธ

ก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าถ้าสมมุติเห็นขึ้นมาก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เพราะว่าก็เป็นคนไม่ได้อยากเอาเรื่องใครอยู่แล้วครับ
แต่ก็ ก็ให้มัน ให้เหมือนว่าให้เขาก็คิดหน่อยแล้วกันก่อน

นั้น อะถามอีกเรื่องหนึงค่ะพี่โป๊ปล่าสุดที่มันมีข่าวออกมาเป็นอักษรย่อ

แล้วคนโยงว่าเป็น ชื่อเราเป็นเรา อืม อ๋อคง
ไม่ใช่หรอกมั้งครับครับผมคงไม่ใช่หรอกมั้งครับ
ส่วนตัวไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่โก้ ต้อง
ต้องเห็นหน้าก่อนครับผมจำไม่ได้ว่ามี

ก็ไม่มีนะครับไม่มีก็คือแบบบางทีก็ตอบแฟนคลับบ้าง
เหมือนกระแสเราดังใครก็มาเกาะกันมั่วไปหมดเลย แต่ นั้น เอาก็ให้เขาไปเถอะครับก็ถ้าใค

คือถ้าเขาคิดดีก็ดีครับคิดไม่ดีก็ไม่ดี

ว่าเป็นพระเอก ไดเรกปุ๊บจะกลายเป็นเราทันทีตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ อ๋อ

เมื่อก่อนก็เวลาก็คือกดไลค์ไป

ก็แค่ส่งข้อความไปแค่นั้นนะครับ

ทำให้คนรู้สึกว่าเป็นเราอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นไปได้ครับ

ก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าไม่ได้ไปทำร้ายใครเนาะ

ที่เขาจะไม่รู้ต้องการอะไรเหมือนกันครับ จะพิมพ์หรือจะอะไรไปต้องคิดมากขึ้นไหมโป๊ปว่าเอ้ย อืมก็ก็มีบ้าง

ครับ อะมา อะเบลจ้ะ แม่เห็นรอนานแล้ว ฮะเบลโดนตัดต่อรูปเหรอ
อาเบลล่าสุดพี่เวียได้นัดให้ของฝากหรือยังคะลูก
ยังค่ะ ยังค่ะ เพราะว่าคือ ยังเลย
งานยุ่งมากมากเลยค่ะทั้งคู่เลย พี่เมียบอกว่าเป็นห่วงบอกว่าก็เลย
ซื้อวิตามินมาให้เยอะเลย อื มค่ะ อืม

ไม่หรอกค่ะคือเบลทำงานค่อนข้างเยอะ
ช่วงนี้ก็คือเหมือนพักผ่อนน้อยเวลา
กำลังกายก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนกับต้องต้องก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรก็หา

แต่พี่เวียบอกว่าเสี่ยงมากเลยตอนแบบขนกลับเข้าไทยอะไรอย่างเงี้ย

ทำไมอะ เพราะซื้อมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยซื้อมา

เวอร์

กลัวโดนปรับภาษีอะไรอย่างเงี้ย
เอามาขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเหรอคะ

เราเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
เขาก็อาจจะซื้อกระเป๋าซื้ออย่างอื่นให้แต่อันนี้เขาแบบดูแลเราซื้อวิตามินให้ อะไรเงี้ย โอ้โ ฮ
โบว่าก็ก็คง

ก็ไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้วอะค่ะ

ที่ที่มีแฟนคลับเชียร์ว่าแบบ

ผม ยังไงดีคะ ว่าไง

เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะที่มันเกิดขึ้นตลอดอยู่แล้ว
เวลาที่เราเล่นละครแสดงละครคู่กับใครอะไรอย่างนี้ค่ะคือ
การที่เหมือนคนชื่นชอบหรือว่าอินกับอินกับบทบาท
มันก็คือเป็นสิ่งที่ก็ประสบความสำเร็จนะสำหรับตัวเราอะค่ะ
คือเราก็เล่นไปตามบทบาทส่วนส่วนนอกจอมันก็มันก็คือชีวิตจริงอะ
แล้วก็ยังใช้ชีวิตกันปกติมันไม่ได้แบบว่าคนอื่นยุ
แล้วเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามคำพูดของคน

ดี พูดดีๆนะครับพูดดีๆนะครับผม
พี่โป๊ปก็เป็นพี่ชายที่ดีค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมาก เรามีแซวพี่เวียร์ไหมคะว่าแบบว่า เห็นไหมเขาจิ้นเธอแล้ว ๆอุ้ย
แซวได้ไงของเราก็หนักอยู่
ของเราก็เชียร์หนักอยู่ค่ะ เรียกว่าเข้าใจซึ่งกันและกันว่ามันต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เป็นว่าคือประเด็นนี้ไม่ได้คุยกันเลยดีกว่าค่ะ เรากลัวไหมคะว่าแบบมันมีเรื่องแฟนคลับเข้ามาแล้วจะมีแบบแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกว่าแล้วก็มาตีกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่อยากให้ใครทะ
กันหรืออะไรกันหรอกนะคะ เพราะว่าคือก็อย่างที่เห็นเหมือนนอก
ต่อคือทุกคนก็รักใคร่กันดีก็มันไม่มีอะไรเลยค่ะ
ก็เบลว่าก็อย่างที่บอกเรื่องนี้มัน
เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ คือตอน
เหมือนคนก็ยังอินอยู่อย่างล่าสุดเดี๋ยวพี่โบ
จะมีละครกับน้องแยมอะไรเงี้ยเหมือนแฟนคลับต่างประเทศอะไรเขาก็
รับไม่ได้ยีอะไรเงี้ยอยากจะให้แบบเป็นแค่สองคนนี้คู่กันเท่านั้นอะไรอย่างงี้ อา เบลตอบ อืม เอาเบลตอบ เอ้า เรื่องละครพี่โป๊ปเนาะ โอ้ดูกันแค่สองนี่ถาม
คนอย่างนี้ก็เบื่อตายสิ ใช่ค่ะ คือ เนาะเราก็เป็นนัก อืม ใช่
แสดงความจริงแล้วคือเราก็เล่นได้กับทุกๆคนเราไม่ได้มา
นั่งเลือกหรอกว่าเราจะต้องเล่นคู่ใครเพียงแต่ว่าเราก็ดูบทบาทที่เหมาะ
สมกับเราหรือว่า เออเราเล่นกับใครคือเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วอะค่ะ อืม แต่เรา ก็ไม่ได้กลัวใช่ไหมคะว่าถ้าในอนาคตจะต้องแบบไปคู่กับคนอื่นแล้วเขา อาจจะไม่อินตามอะไรอย่างเงี้ย ครับ อืมอ่าไม่หรอกค่ะ ไม่งั้นก็ต้องเล่นคู่พี่โป๊ปไป โอ อืม หวั่น ตลอดชีวิตเออเอออะพี่โป๊ปอย่างเงี้ย ตลอด ชีวิต
เรื่องหน้าอะไรเงี้ยกระแสอาจจะแบบมีคนต่อต้านแล้วพอเราแบบไม่ได้เล่นกับน้องเบล ไม่ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัว เพราะว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราเป็นนัก
แสดงเราต้องเจอกับนักแสดงหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็มีคนที่เรา
เขาชอบคู่เราแล้วก็อยากให้เราเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ยครับก็มีหลายความคิดครับก็
ก็เราก็ทำงานอะนะเบลเนาะก็ถ้าเราได้เจอกันอีกก็ดีเพราะ
เราทำงานกันแล้วแบบ happy นะครับแต่ส่วนเจอคนอื่นอีกก็ต้องทำความรู้จักทำ

ว่าจะเป็นคู่จิ้นคู่อะไรใครหรอกก็คืออยากได้บทดีๆมาก
กว่าในความเป็นนักแสดงนะครับ ถ้าเป็นถ้าได้รับบทที่ดีแล้ว
ก็เออสนุกกับการแสดงอย่างเงี้ยผมว่านักแสดงจริง ๆ แล้วหวัง
แค่นั้นแหละครับ แล้วตอนที่เราเล่นเราก็ไม่ได้เหมือนคาดหวังว่าจะต้องคนจะต้องมาจับคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็เล่นไปตามบทบาทตามหน้าที่ที่เราได้รับจริงๆเราอยากให้คนดูมีความสุขกับผลงานที่เราเอออยากแสดงอยากอยากให้ทุกคนได้ดูอย่างเงี้ยมากกว่า ใช่ ใช่
ครับ เรื่องที่เหมือนพี่เวียร์บอกว่าอยากจะชวนน้องเบลไปเยี่ยมคุณแม่เขาที่อเมริกาอันนี้พอจะได้ทราบได้คุยอะไรบ้างไหมคะ คือความจริงพี่เขาก็เคยชวนเอาไว้อยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่า
คือตอนถ้าตอนนี้เลยนะคือด้วยของเวลาอะไรต่างๆคือมันก็
ค่อนข้างยากเพราะว่าก็ไกลแต่ว่าคือก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่า แต่ แต่พี่อยาก
ไปพี่อยากไปคือถ้าถ้าเบลไม่ไปเบียร์พี่ไปได้พี่พี่ไม่ไป
เคยไปอเมริกาครับ เดี๋ยวเยี่ยมกัน ฝากไปเยี่ยมคุณแม่ด้วย
ค่ะแต่คือถ้ามีโอกาส ก็อยากไป ค่ะ เกี่ยว อะไรกับครอบครัวเขา วะ ไม่ได้ถึงขั้นต้องเคลียร์คิวเคลียร์คิวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้อง อ้าวคู่จิ้นเวีย โป๊ป ไม่ อ๋อ
เฮียโป๊ป ยังไม่ต้องถึงขั้นมาเคลียร์คิวอะไรแบบนี้ใช่ไหม ตอนนี้ ตอนนี้คือต้องต้องถ่ายละครก่อนจริงๆค่ะ เพราะว่าปีแก้วนางหงส์ก็ใกล้ on air แล้วด้วยค่ะ แล้วกงกรรมก็คือเหมือนบทมันมาเสร็จหมดแล้วเขาวาง breakdown ไปหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทำงานก่อน พี่เวียชวนหลายครั้งไหมฮะ เออก็ไม่ได้หลายครั้ง
ขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะพี่เขาก็รู้ว่าแบบเบลค่อนข้างยุ่ง เป็นเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเบลมันเกรงเกรงยังไม่อยากไปเจอหน้า ไม่ เวลาเนี้ยแหละ อีกเรื่องหนึงครับที่จะมี fan meet กันที่ต่างประเทศ ค่ะ อะไป ที่อ่าที่จะไปต่างประเทศ อ๋อ ก็ยังไม่สยังไม่ สรุปยังไม่สรุปครับ ก็คือว่า เราไม่ได้ผิดครับ ยัง มีเนาะ มีปะ ล่าสุดจำประเทศผิด
ก็คือว่า ก็คือเขาติดต่อมาแหละครับแต่เอาเป็นว่ายังไม่สรุปแล้วกัน
เพราะว่ามันปัญหาค่อนข้างเยอะครับทางทางต่างประเทศนะครับก็
ต้องรอดู confirm ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกครับผม แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นการพับโปรเจกต์เงียบไปใช่ไหมคะช่วงนี้ยังมีการคุยคุยอยู่ อืมก็ก็มีคุยอยู่ครับมีคุยอยู่
แต่ว่าปัญหาเขาอาจจะเยอะนิดนึงก็เลยยังไม่สรุปอะไรอย่างนี้มากกว่า อันนี้ไม่รู้เลย

ก็มี ติดต่อมาเหมือนกัน เบลก็มีไปของเบลอย่างเงี้ยค่ะ โอเคจ้าขอบคุณค่ะ นางขนาดนี้นึงนะคะ
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก

แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก

แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก

แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก

แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก
แสวได้ไงของเราก็เชียนนักอยู่ค่ะเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมาก

ตอนนี้ตอนนี้คือต้องถ่ายละครก่อนจริงค่ะ
เพราะว่าปีแก้วนางหงก็กลายออนแอร์แล้วด้วยค่ะ
แล้วกรมกรรมก็คือเหมือนบทมันมาเสร็จหมดแล้ว
เพราะวางเบรคดาวน์ไปหมดแล้วอย่างงี้ค่ะ
เราก็ต้องทำงานก่อน
ก็ไม่ได้หลายครั้งขนาดนั้นหรอกค่ะ
เพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าเบียวค่อนข้างยุ่ง